เวลาแล้วที่จะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน

ไปติดตามกันที่สตูดิโอแจกโชค
ได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพร้อยคัน
ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตถึงสามคน
เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้

บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน

รอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน เย้ได้เวลามา
มอบรางวัลกันต่อกับกิจกรรม

ชีพปีสอง โอ้ย

ช่วงนี้คือแบบขี้ลืมมากเลยอะ
เมื่อวานก็ลืมกุญแจรถในบ้าน
แล้วก็ลืมกุญแจบ้านในรถ

อาการแบบนี้มันแก้ได้ไปหาหมอหมอให้ยามาผมกินแล้วผมหาย
อุ้ยเลยขี้ลืมเหรอ ยายาชื่ออะไร ยา เออยาอะไรอะ

เอาแล้วแล้วกินวันละกี่เม็ดอะ อันนี้ก็ลืมเหมือนกัน

สี่วันแล้ว ไม่รู้อยู่ตรง
เอาเป็นว่าหมอไม่ช่วยละ ยาก็ไม่ช่วยด้วย
ที่ไม่เคยลืมและลืมไม่ได้ก็คือกติกา
ในการร่วมสนุกกับเรานะครับที่จะจับแจก
เขาบอกเลยว่าจับจริงแจกจริง
รวมไปถึงการจับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
บอกเลยนะเขียนบีบส่งง่ายส่งกันมา
ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
เดี๋ยวไปติดตามกติกาโดยละเอียดรวมไปถึง
ติดตามด้วยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิ
ตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
ส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนาม

ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วัน
โกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลย

ผู้โชคดีได้แก่ คุณชนที่
ชาชาติโสมจากจังหวัดเชียงราย ยินดีด้วยครับ ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
แล้วที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมทางเบาแดงเนี่ย
เขาพร้อมจะแจกแจกแจกแจกทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย

อยากจะบอกว่าการลืมที่ยากที่สุด

การลืมตาขึ้นมา

ยิ่งอยากลืมมันยิ่งอยากนอน

โอ้ ยไปนอนก่อนไหมล่ะค่อยทำงาน

ความสนุกรออยู่ในตลอดข่า